ต่อไปนี้จะไปกดหัวเราะในสตอรี่ของใครในโซเชียล
ระวังให้ดีเหตุผลข้างหลังที่บุกไปยิงเนี่ย
เพราะไปโดนกดสตอรี่กดหัวเราะ
ท้าทายกันเพียงแค่นั้น

โอ้ย

โอ้นี่เขาก็เรียกให้กลับมา

คือแบบเสียงปืนชัดมากแค่กดไลค์ในสตอรี่กลายเป็นยิงถี่ยับแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำของวันที่เก้าที่ผ่านมาครับ

คุณผู้ชมที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาสิบกว่าคันประมาณยี่สิบคนได้ฮะ
ใช้ปืนกราดยิงใส่บ้านคู่อรินะโชคดีเหตุการณ์นี้กระสุนไม่โดนใคร
นะเช้าของเมื่อวานตำรวจสพนหีไปตรวจสอบ
โอ้โหไปเจอปอกกระสุนนะฮะตกอยู่เยอะแยะมากมายคุณผู้ชม
มีสายไฟขาดด้วยจากคมกระสุนยิงโดนสายไฟ
แล้วก็มีหลังคาเป็นรูนะฮะก็มีบ้านหลังหนึ่งโดนกระสุนตกใส่ไป
สาเหตุมีการไปถามน้องคนหนึ่งอายุสิบสามปีบอกว่าสามวันก่อน
หลังจากนั้นก็มีการท้าทายกันในเฟซบุ๊คเรื่อยมา
ก็ไม่คิดว่าแค่กดแค่นั้นมันจะถึงขั้นกับต้องท้าทายอะไรกันขนาดนั้น
นั่นน่ะสินะฮะซึ่งซึ่งก็ยอมรับว่าตนเองเป็นฝ่ายไปท้าเขาก่อนแหละ
นะจนค่ำวันที่เกิดเหตุกลุ่มคู่อริขี่รถจักรยานยนต์มายี่สิบกว่าคน
รู้ตัวเลยว่าโอ้โหต้องโดนแน่ก็เลยไปหลบอยู่ในบ้านญาติ
หลังจากนั้นคู่อริก็เลยกราดยิงใส่บ้านญาติ
กระสุนทะลุสายไฟหลังคงหลังคาไปโชคดีไม่โดนใครครับ
เหตุการณ์นี้มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปที่มีผู้ใหญ่ถ่ายเอาไว้
ตำรวจก็จะเร่งติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ